ข้ามไปดูฟุตซอลกันบ้างนัดที่ ยี่สิบห้า นะครับ
ก็บุกไปแพ้กรมทางหลวง ศูนย์ต่อสาม ครับ โดยเจ้าถิ่นได้ประตูจากเกียรติยศแชล่มเขตครับ
ยิง จุดโทษ จุดที่ สองครับระยะสิบ เมตรนาทีสามสิบ กรมทางหลวงขึ้นนำการ ท่าเรือครับหนึ่งต่อศูนย์ครับเกียรติยศ แชล่ม เพ
แล้วก็มีวิศนุมีมากบางนะครับนาทีที่สามสิบหกอีกหนึ่งลูกนะครับ
จังหวะลากโซโลเดี่ยวแล้วใส่โอ้โหเด็ดขาดมากครับ

อีกหนึ่งลูกเนี่ยได้จากธีรพัฒน์อัดเดชนะครับ
ประตูทั้งหมดครับครบแล้วท่าเรือมีหกสิบสี่คะแนน
แต่ว่ายังนำชนบุรีอยู่สี่แต้มแล้วก็จบด้วยการเป็นแชมป์เรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่มีปัญหาอะไรผลในคู่อื่นครับห้องเย็นท่าข้าม
แพ้ให้กับชวนบุรีไปหนึ่งต่อสี่สมุทรสาครชนะบางกอกซิตี้หกต่อสี่
แล้วก็มเกษมบัณฑิตเสมอกับมภาคตะวันออกเฉียงเหนือไป สองต่อ
ธรรมศาสตร์ยังบลัดเอาชนะราชนาวีห้าต่อสอง